คุณผู้ชมครับหลังจากที่มีประเด็นร้อนทางการเมืองอันสืบ
เนื่องมาจากการนำเสนอนโยบายหาเสียงเลือกตั้งของภาคการเมือง

แล้วผู้บัญชาการทหารบกก็บอกให้พักการเมืองนั้นไปฟังเพลงหนักแผ่นดิน
วันนี้มีฝ่ายการเมืองที่ออกมาร้องขอให้ผู้บัญชาการทหารบกนั้น
วางตัวเป็นกลางในการเลือกตั้ง ติดตามจากรายงานครับ
แก่นำหลายพักการเมืองใช้เวลาช่วงวันหยุดมาฆบูชา
เข้าวัดทำบุญก่อนตระเวนหาเสียงเพื่อความเป็นสิริมงคล
พร้อมทั้งแสดงความเห็นต่อท่าทีของพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์
ผู้บัญชาการทหารบกอาจจะขัดระเบียบข้าราชการ
และต้องเข้าใจกติกาการเลือกตั้ง
ไม่ควรแสดงท่าทีต่อต้านการเสนอนโยบายของพรรคการเมือง
พร้อมขอให้วางตัวเป็นกลางทางการเมือง
ท่านผบ.ทบ.ซึ่งท่านก็เป็นข้าราชการนะครับ
ก็อยากให้ท่าน ชัดเจนว่าท่านวางตัวเป็นกลางทางการเมือง
แต่ว่าถ้าหากว่ามีประเด็นอะไรที่ท่านมองว่า
เกี่ยวข้องกับองค์กรของท่านที่เป็นข้อเท็จจริง
อยากจะชี้แจงนะฮะก็อยากให้ทำอย่างนั้นมากกว่า
นะครับแล้วทุกฝ่ายก็จะได้ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตัวเองไป
ผมไม่พูดเรื่องงบกลาโหมนะ
เพราะผมดูท่าทางเนี่ยเหมือนกับจะเสี้ยมให้คนไปทะเลาะกับทหาร
คุณถามก็ไม่รู้คุณคิดอย่างนั้นหรือเปล่านะ
แต่ว่าผมเห็นว่ากำลังปั่นกระแสให้คนไปมีปัญหากับทหาร
ผมคิดว่างบทุกกระทรวง ต้องใช้จ่ายด้วยความระมัดระวัง
เราต้องไม่สร้างภาพที่น่าหวาดกลัวให้กับประชาชนนะครับ
ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะไม่เลือกตั้งนะครับ
ไม่มีอย่าไปสร้างภาพที่น่ากลัวให้ประชาชนกังวลใจครับ
ยังไงก็ต้องเดินหน้าสู่การเลือกตั้งแน่นอน
ขณะเดียวกันคนการเมืองยังเชื่อว่าไม่มีปัจจัยใด
ที่จะทำให้การเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมไม่เกิดขึ้น
เพราะประชาชนต่างก็เห็นว่าการเลือกตั้งคือทางออก

รวมไปถึงการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า
ที่สะท้อนว่าการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้น
เป็นการเลือกตั้งที่ประชาชนฝากความหวัง
เราก็ต้องเชื่อว่ามีวันเลือกตั้ง
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าการเลือกตั้งครั้งนี้

จากดูจากกระแสประชาชนก็ดีเนี่ย
ประชาชนมองการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นความหวังในชีวิตของเขา
ว่าเขาอยากจะออกจากปัญหาที่มันมีอยู่
ดังนั้นเนี่ยถ้าใครทำให้ไม่เกิดการเลือกตั้งขึ้นมาเนี่ย
มันก็เท่ากับทำลายความหวังของประชาชน

เพราะแม้ว่าผลเอกอภิรัตจะยกเลิกคำสั่ง
ให้เปิดเพลงหนักแผ่นดินในสถานีวิทยุของกองทัพ

ตามที่ทำการของเหล่าทัพก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นเช่นกัน
ทำให้คิดว่าอาจจะไม่มีการเลือกตั้งหรือไม่

จะตามมาด้วยการรัฐประหารทุกครั้ง

ความจริงแล้วเนี่ยความนิยมตามผลโพลต่างนั้น

ต้องยอมรับความจริงว่าประชาชนเดือดร้อนมาก
ในช่วงห้าปีนี้ถ้าอะไรเนี่ยนะครับที่จะหลีกเลี่ยง
อันจะนำไปสู่ทำให้มีการล้มการเลือกตั้งเกิดขึ้นนั้น

ผมยังเชื่อว่าสถานการณ์ของประเทศไทยเนี่ย
ระหว่างมีการเลือกตั้งกับไม่มีการเลือกตั้ง
ถือว่ายังยังยังห้าสิบห้าสิบกันอยู่นะ
ปิดท้ายที่ความเคลื่อนไหวของพรรคไทยรักษาชาติ
นายจตุรนฉายแสงพร้อมด้วยแก่นำพรรค
แถลงเดินหน้าช่วยลูกพักหาเสียงเต็มรูปแบบ
พร้อมตั้งกฎห้ามนำคดียุบพัก
มาพูดนอกสารรัฐธรรมนูล
ขณะที่นายฤพบชินวัฒน์รองหัวหน้าพัก
เข้ารับทราบข้อกล่าวหาความผิดพรบคอมพิวเตอร์

เป็นผู้ดำเนินการผ่านเพจไทยรักษาชาติ

ทำให้ประชาชนเกิดความสับสน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน